ที่นี่คำชโนธเขาว่ากันว่ามีสถานที่ลับอยู่ที่คำชโนธ
ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนถ้าลองไปที่นี่ดูแล้วเราก็จะได้โชคได้ลาภ
กลับมา อีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักกัน
ต้องเป็นคนพื้นที่เท่านั้น ถึงรู้จักกับเกาะคำชะโนดสอง
หนึ่งในสถานที่ที่ชาวบ้านเชื่อว่า เป็นสถานที่ของเจ้าย่าใหญ่ ซึ่งเป็นแม่ยายของปู่ศรีสุโธ
และเป็นแม่ของแม่ย่าปทุมมา สถานที่แห่งนี้ยังคงความเป็นธรรมชาติ
เหมือนคำชะโนดเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ความพิเศษของสถานที่นี้
เราจะพบเจดีย์โบราณกลางป่า และบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ที่ชาวบ้านเชื่อว่าสามารถในการล้างอาถรรพ์ ล้างสิ่งสกปรกมนต์ดำต่างๆ
เอาเป็นไง ดูเข้ม ขลังนะ ที่เนี่ย นี่ ฮะคำชะโนด อีกหนึ่ง สถานที่ไฮไล ท์ที่คนส่วนใหญ่ไม่ ค่อยรู้จักกัน ค่ะ
ที่เป็นสถานที่ลึกลับว่ากันว่าสามารถล้างอาถรรพ์ได้
ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ยังไงซะลองไปดูกันละกัน
เขาได้แชร์สถานที่ลับที่คนในพื้นที่รู้เท่านั้น
เกาะคำชโนธสองวัดสิริสุโธคำชโนธ
ตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านเขาเชื่อ นะฮะว่าสถาน ที่แห่งนี้เป็นของเจ้า ย่าใหญ่ เป็น แม่ยาย ของ ปู่ ศรีสุ โธและแม่ ย่าของแม่ย่าศรีปทุมมาแต่ไม่มีการล้างอาถรรพ์ล้างสิ่ง สกปรก อีกหนึ่งสถานที่ ไฮไลท์ที่คนส่วน ใหญ่ไม่ค่อยรู้จักกัน ต้องเป็นคน พื้นที่นั้น
เฮ้ยยังไงล่ะเขาว่ากันว่านี่นะครับเป็นสถานที่ที่แบบว่ายังคงความเป็นธรรมชาติและศักดิ์สิทธิ์เหมือน
คำชะโนดเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว อีกทั้งยังมีความพิเศษนะฮะเพราะว่าไปเจอกับเจดีย์โบราณกลางป่าและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อว่าสามารถล้างอาถรรพ์สิ่งสกปรกมนต์ดำต่างๆได้อีกด้วย